คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องของการดูแลรักษาโควิดไม่มีใครอยากป่วยแหละ
แต่ถ้าหากว่าตัวเราป่วยขึ้นมาหรือว่าญาติพี่น้องคนในครอบครัวป่วยขึ้นมา
เราจะติดต่อทำการรักษานำตัวเองหรือญาติเข้าสู่ระบบการรักษาพยาบาลได้ยังไง
วันนี้เรามีข้อมูลจากสบคค่ะมารายงานให้ทราบถึงระบบและขั้นตอนต่าง
ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
เนี่ยคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าตอนนี้ต้องทำความเข้าใจให้ดีนะคะ
ว่าถ้าหากว่าเราเริ่มตรวจดูอาการว่าถ้ามีความเสี่ยงในการติดโควิดแล้วจะทำอย่างไรต่อไป
อันดับแรกก่อนเลยถ้าหากว่าเราไปตรวจที่โรงพยาบาลปรากฏว่าเราติดเชื้อหรือต้องรับการรักษา
ทางโรงพยาบาลก็จะจัดการดูแลให้เราเลยในสิทธิ์ที่เรามีอยู่แล้วในโรงพยาบาลหลักแห่งนั้นนะคะ
ทีณที่แห่งนั้นเลยทีเดียวนะคะหรืออย่างที่สามเราเกิดมีความเสี่ยงขึ้นมานะคะ
สงสัยตัวเองเอ๊ะฉันไปสัมผัสกับกลุ่มเสี่ยงไหมตรวจด้วยตัวเองค่ะ
แล้วปรากฏว่าตัวเองมีความเสี่ยงทำยังไงดีโทรสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติก็ได้
ติดต่อไปในไลน์หรือว่าทางเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้จากนั้นเป็นยังไงต่อคะคุณผู้ชม
เราก็จะนำเข้าสู่ระบบการรักษาต่อไป ก็คือมีการประเมินลักษณะอาการนั่นเอง
ว่าเราป่วยรุนแรงแค่ไหน ถ้าป่วยแบบระดับสีเขียวคือยังไม่แสดงอาการ คุณก็พักกักตัวอยู่ที่บ้านคือทำ home isolation
เรียกว่าดูแลที่บ้านกันไปก่อนแต่ก็ต้องอยู่ห่างจากคนในครอบครัวแยกห้องแยกโซนกันให้ดี
แต่ถ้าหากอาการรุนแรงมากขึ้นดูแล้วมีความเสี่ยงมากขึ้นก็จะถูกส่งตัวไปที่ศูนย์พักคอยการส่งตัวหรือว่า Community Isolation
สีเหลืองสีเหลือง สีเหลืองแล้วนะคะดูแล้วอาการคุณรุนแรงเหลือเกินค่ะ ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลสนามหรือ hospitel ที่นั่นเขาก็จะมี
การจัด ดูแลให้เลยย่อมเป็นโรงพยาบาลย่อมๆอะค่ะที่จัดออกมาต่างหากถูกไหมคะแต่ถ้าหากว่าอาการคุณรุนแรงค่อนข้างหนักเชื้อลงปอดแล้วก็ตามเนี่ยส่งไปเลยที่โรงพยาบาลหลักนะคะ มีแพทย์พยาบาลคอยดูแลให้
ถามว่าแล้วถ้าหากว่าเรายังรักษาตัวดูแลอาการอยู่ที่บ้านหรือศูนย์พักคอยหรือโรงพยาบาลสนามล่ะเราจะได้รับการดูแลยังไงกันบ้างจะบอกว่าทางหน่วยงานภาครัฐทางกระทรวงนี่นะคะเขาจะมีของสนับสนุนให้ อะไรบ้างอะไรบ้างมีอาหารละค่ะสามมื้อจัดส่งให้เราเลยนอะไรครับะคะ
นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีเครื่องวัดอุณหภูมิ เครื่องวัดอะไรอีกบ้าง เครื่องวัดออกซิเจนในเลือดนะคะ แล้วก็หยูกยาที่จำเป็น รวมถึงการให้บริการผ่านระบบทางไกล ติดต่อสอบถามพูดคุยปรึกษาเล่าถึงอาการให้ฟังคือมีคุณหมออยู่ดูแลนะคะอืม
แต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมประเมินแล้วว่าฉันตรวจปุ๊บเจอปั๊บว่าอาการฉันหนักแน่นอนคุณโทรเลยค่ะหนึ่งหกหกเก้าสายด่วนฉุกเฉินนะคะเขาก็จะมีการมารับตัวไปที่โรงพยาบาลเลยทันทีนะคะคุณผู้ชมก็เรียกได้ว่าเนี่ยเป็นกระบวนการเป็นขั้นตอนในการตรวจสอบแล้วก็ขั้นตอนในการนำส่งไปที่โรงพยาบาลหรือเข้ารับการรักษา
เราทำตัวให้แข็งแรงเข้า ไว้ รักษาความสะอาดทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายให้ตัวเองนั้นมีภูมิคุ้มกันเพื่อจะได้ไม่ติดโควิดนะคะแต่ถ้าหากว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมในเรื่องของการรักษาแบบนี้โทรสายด่วนได้หลายหมายเลขอย่างเช่นหนึ่งสามสามศูนย์หรือหนึ่งสี่สองสองก็ได้นะคะนี่ก็เป็นเรื่องดีๆที่นำมาแชร์กันค่ะค่ะ ใช่ ค่ะ